แล้วก็เดินทางมาถึงประเทศไทยเพื่อเตรียมเรื่องของเอกสาร
แล้วก็บอกว่าพร้อมเต็มที่กับความท้าทายใหม่ครับ
ประตูวัย สามสิบ ปีทีมชาติไทยนะครับ

ซึ่งตองก็ขอบคุณนะครับแน่นอนครับ
บริหารของทีมเมืองทองยูเนเต็ดที่ให้โอกาส

ขอบคุณทั้งคุณวิชัยแล้วก็คุณอายวัฒน์ศรีวัตนประพานะครับ
มอบโอกาสให้ตลอดสองปีที่ผ่านมา
ทำให้เขานั้นเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเอง
เขาจะสู้แล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด

เพื่อจัดการเอกสารในการไปเล่นที่ญี่ปุ่นให้เร็วที่สุดนะครับ
และคนที่ขาดไม่ได้ที่เราต้องขอบคุณก็คือคุณระวิโหลทองนะครับ
ซึ่งเป็นผู้บริหารของทางทีมเมืองทองแล้วก็เป็นเจ้าของสยามกีฬานะครับ
ซึ่งถือว่าปั้นตองกวินมาตั้งแต่เด็กจนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของทางเมืองทองครับ